คือเรื่องนี้จริงมันเป็นข่าวดังตั้งแต่ปี๕๙

เรื่องนี้มันก็กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่ง

มีการโพสต์ว่าได้รับใบขับขี่ตลอดชีพคืนแล้ว
แต่กลายเป็นว่าเรื่องนี้มีเงิบ
เพราะว่าศาลมีคำสั่งให้เพิกถอนใบอนุญาตนะคะ
จากกรณีนี้ค่ะนายพัทรศักดิ์เทียมประเสริฐ
อดีตดีเจหนุ่มหรือว่าเก่งเกียร์อาที่เรารู้จัก
เขามีการโพสต์อันนี้เป็นโพสต์ล่าสุดเลยนะคุณผู้ชม
ข้อความที่บอกว่าคุ้มค่ากับการรอคอย สอง ปี แปด เดือน
ใครดีกับเราเราก็จำใครเลวกับเรารอดูผลกรรมมันครับ

คือเขาบอกว่าเขาโดนพักใช้ใบอนุญาต

คือศาลเองก็มีคำสั่งให้เพิกถอนใบอนุญาตแล้ว
โดยนายกมลบูรณพงศ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก

ว่านายพัทรศักดิ์หรือว่าเก่งเกียร์อาเนี่ย
ได้คัดสำเนาใบรับรองผลคดีถึงที่สุด

เอามายื่นกับทางกรมการขนส่งทางบก

ทางกรมการขนส่งทางบกยึดเอาไว้
และเจ้าหน้าที่เขาก็มีการพิจารณาเบื้องต้น
ทีนี้มีการทำใบขับขี่
ที่เป็นใบขับขี่บัตรแข็งแบบนี้ค่ะ
คืนให้กับเก่งเกียร์อาเพราะอะไร
เพราะว่าใบขับขี่เดิมของคุณเก่งเขามันเป็นกระดาษ
เหมือนกับว่าพอกรมการขนส่งทางบกเขาเห็น
หลังจากนั้นคุณเก่งก็ถ่ายรูป
แล้วก็ไปโพสต์อวดในโลกโซเชียลมีเดีย

ทางกรมการขนส่งเขาก็จะต้องตรวจสอบข้อได้จริงในเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าทางกรมการขนส่งเองเขาก็ยังไม่ได้รับแจ้งผลคดี
หรือว่าคำพิพากษาของสารแขวงพระนครเหนืออย่างเป็นทางการ
ก็เลยยังไม่ได้มีการตรวจสอบข้อได้จริงในคดีเรื่องเพิกถอนใบอนุญาตนะคะ
คือพิจารณาเฉพาะกรณียึดใบอนุญาตหรือว่าของกลางเอาไว้เท่านั้น
แต่เพราะว่าอะไรคุณพอโพสต์ ลงโซเชียลคนก็ตั้งคำถามเยอะไงอืม
นั่นสิ ใช่ว่าแบบเอ๊ะนี่โดนยึดใบอนุญาตแล้วไม่ใช่หรือ
กรมการขนส่งทางบกก็เลยต้องตรวจสอบ
เขาก็เลยทำหนังสือไปยังสารแขวงพระนครเหนือ
เพื่อที่จะขอรับผลคำพิพากษาถึงที่สุดอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดสารระบุว่าให้เพิกถอน
กรมการขนส่งทางบกก็จะเพิกถอนทันที
แต่ว่าจากการตรวจสอบคำพิพากษาอย่างไม่เป็นทางการ
ปรากฏว่าศาลมีคำสั่งให้เพิกถอนใบอนุญาตแล้วไงคะ
หลังจากการเพิกถอนใบขับขี่ของนายเก่งเนี่ย
ก็จะทำให้ในเก่งไม่สามารถทำใบขับขี่ได้อีก
ในเวลาสามปีนับตั้งแต่วันที่ถูกเพิกถอน

ก็สามารถกลับมาทำใบขับขี่ได้อีกครั้ง
แต่ไม่ใช่ใบขับขี่ตลอดชีพแล้วนะคุณผู้ชม
ต้องเป็นใบขับขี่ชั่วคราว
ก็รายห้าปีไป ใช่ค่ะ
จริงอยู่เฉยก็น่าจะดีกว่านะถ้าไม่โพสต์แบบนี้นะ
คนก็จะไม่ได้มีคำถามอะไรนะฮะ